ติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ครับล่าสุดนี้ครับทั้งภาครัฐและเอกชนนั้นก็จับมือกัน

ของการท่องเที่ยวตามมาตรฐาน
แต่จะแบ่งตามเกรดการให้บริการนะครับ
เบื้องต้นคิดว่าภายใน สิบ วันนี้ แนวทางดังกล่าวจะแล้วเสร็จครับ
ที่ประชุมร่วมระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชน
เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาทัวร์ไม่มีคุณภาพที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวจีน
มีมติกำหนดเกณฑ์อัตราค่าบริการหรือราคาขั้นต่ำในการซื้อทัวร์
จะช่วยแก้ปัญหาในเบื้องต้นของทัวร์ศูนย์เหรียญ
และช่วยให้บริษัททัวร์มีรูปแบบการประกอบธุรกิจที่ชัดเจน
โดยให้ผู้ประกอบการกลับไปหารือราคาที่เหมาะสมเป็นระยะเวลา สิบ วัน
แล้วนำราคามาเสนอกับทางภาครัฐอีกครั้ง
ซึ่งจะคำนึงถึงกลไกตลาดและความเป็นไปได้ในการดำเนินธุรกิจ
เบื้องต้นนะครับราคาก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ
ก็คือระดับพื้นฐานระดับโกลแล้วก็ระดับพรีเมียมครับ
ตรงนี้มันก็ทำให้คุณภาพเราอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วก็เรื่องรถการประสานการใช้รถการประสานมะกุเทศ
การประสานสถานประกอบการทั้งหมดเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่พูดซิงโครไนซ์กันหมด
นั้นถ้าเราพูดกันได้ภายในจริงผมให้ไว้เดือนหนึ่ง
แต่สิบวันเนี่ยผมเอาเรื่องเรื่องราคาเรื่องอะไรที่ที่เหมาะสมก่อนว่า
ตกลงราคาในพ่วงเนี่ยจะเอาเท่าไหร่แน่
ด้านนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
ทางรัฐบาลจีนชื่นชมการดำเนินงานของรัฐบาลไทยนะครับ
แก้ปัญหาอย่างจริงจังพร้อมยินดีแลกเปลี่ยนข้อมูล
ถ้าคนจีนเข้ามาท่องเที่ยวในไทยจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสม
และยืนยันว่าการแก้ปัญหานี้นักท่องเที่ยวจีนจะต้องพักโรงแรมที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ